วันนี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
จะลงในรายละเอียดเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลในรายมาตรา
ซึ่งเป็นการประชุมนอกสถานที่ด้วยนะคะ
จะมีรายละเอียดและบรรยากาศเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากโรงแรมเล็กวิวรีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับชะอำจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ

จนถึงขณะนี้นะครับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ยังคงพิจารณาลงรายมาตราร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งผ่านไปแล้วกว่า ยี่สิบ มาตรานะครับ
ประเด็นส่วนใหญ่นั้นนะครับก็ยังเป็นการทบทวนในเนื้อหาสาระต่างนะครับ
แต่ก็มีประเด็นสำคัญนะครับคือการย้ายเนื้อหาสาระในมาตราเจ็ดนั้นไปไว้ในศาลรัฐธรรมนูญครับ
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่จังหวัดเพชรบุรี
เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะครับ
โดยนายอมรวานิสวิวัฒน์โฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ระบุว่าขณะนี้คณะกรรมการกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาหมวดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับ
ส่วนบททั่วไปในมาตราเจ็ดที่เป็นปัญหาการตีความมายาวนานนั้นได้นำถ้อยคำในมาตราเจ็ด
สอดแทรกไว้ในหมวดอำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูลแทน
ที่ผ่านมามาตราเจ็ดนี้เป็นปัญหาตรงที่ว่ามีการตีความมีการนำไปขยายความสำหรับการบัญญัติในครั้งนี้
ถ้าหากจะตอบสื่อว่าเราไม่มีมาตราเจ็ดก็ตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมาตราเจ็ดด้วยถ้อยคำแบบเดิมนั้นไม่มีครับ
ไม่มีปรากฏแบบรัฐธรรมนูลปีที่ผ่านมา หรือว่าฉบับที่ได้ล้มเลิกไปนะครับ
ต้องต้องเรียนว่ามาตราเจ็ดของเราไปไปสอดแทรกอยู่ในหมวดว่าด้วยของอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ
ส่วนเรื่องพระพุทธศาสนานะครับที่มีการมาร้องขอให้บัญญัติเป็นศาสนาประจำชาตินั้นกรรมการยืนยันว่าไม่สามารถบัญญัติได้นะครับ
เพราะว่าในมาตรา หกสิบห้า ได้บัญญัติสิ่งที่จะคุ้มครองทุกศาสนาไว้อยู่แล้ว
ขณะที่บรรยากาศในห้องประชุมนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพร้อมคณะกรรมการทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนะครับได้พิจารณาบททั่วไปโดยเฉพาะในมาตราสี่นะครับว่าด้วยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ต้องได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมีการเสนอถึงสี่รูปแบบนะครับ
คณะกรรมการส่วนใหญ่เห็นว่าถ้าใช้คำว่าบุคคลจะมีปัญหาในการตีความเรื่องสิทธิเสรีภาพ ที่ประชุมจึงเห็นชอบให้บัญญัติมาตราสี่ว่าปวงชนชาวไทยได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน
วันนี้นะครับคณะกรรมการนั้นก็ตั้งเป้านะครับว่าจะต้องพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญนั้นให้ได้ สามสิบถึงสี่สิบ มาตรานะครับเพื่อให้เป็นไปตามกรอบการร่างรัฐธรรมนูญ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
ขอบคุณคุณนำโชคนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันแรกเท่านั้นนะคะสำหรับกรทค่ะที่จะพิจารณารายละเอียดลงในแต่ละมาตรานะคะ ประชุมกันไปจนถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ ก็ต้องติดตามกันนะคะ